บอกว่าจัดชุดใหญ่ก็จัดชุดใหญ่ให้จริงเพราะว่าหลายคนบอกว่า
เผื่องวดนี้จะได้

อย่างนั้นเริ่มต้นด้วยคลิปนี้เลย
นี่คือร่างทรงที่ถูกเจ้าแม่ตะเคียน
ศรีสุธาพรอายุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ปีนะครับ

มาทำพิธีสื่อสารกับเจ้าแม่ตะเคียน
ซึ่งเป็นเรือตะเคียนลำที่สี่

แล้วก็นำมาตั้งที่วัดขมงหัก

ร่วมกับเรือตะเคียนทองอีกสามลำ

จากนั้นก็มีการหยดเทียนน้ำ

คุณผู้ชมเห็นเลขอะไรก็เลขนั้นแหละครับ

ถ้าไม่เห็นก็ไว้รองวดหน้า ไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเขามโนราตำบลทองหลางอำเภอห้วย

จากหลายจังหวัดค่ะไปตักบาททำบุญ
วันครบรอบวันเกิด

ธรรมสโรนะคะมีการถวายอาหารเพล
ข้าวสารให้กับชาวบ้านที่ยากจน

แล้วก็มีการปลูกต้นไม้สี่ร้อยกับแปดต้นก็คือสี่ศูนย์

มอบให้กับโรงพยาบาลอุทัยธานีด้วยนะคะ
งานนี้หลวงปู่สังวานได้มีการทำน้ำมนต
เพื่อประพรมให้กับลูกศิษย์ลูกหา

แล้วก็หลายคนก็ส่องน้ำตาเทียน

นั่นเนี่ยนั่นน่ะที่หลวงปู่ กำลังบริกรรมอันนี้

ต่อกันที่สารเจ้าพ่อขุนตาหน่อยครับคุณผู้ชม
อยู่ที่ตำบลทาประดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของลำพูนเขาแหละ

เขาอยู่ที่บริเวณอุโมงขุนตาน
ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติขุนตาน

นะครับนะชาวบ้านเขาไปกราบไหว้

มันไหม้หกดอกเหลือหนึ่งดอก

คิดว่าโอ้โหหรือเจ้าพ่อจะบอกอะไร

ของพศของอุโมงขุนตาน

ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราช

ตัวนี้ก่อนเจ้าทองมาครับ

ของนางรัฐดาวันมีสุขนะครับ

ไปลงเบ็ดครับลงเบ็ดช่วงน้ำหลากนะครับ

แถมมีคนติดต่อมาขอซื้อ สามหมื่น บาท
เธอจะขายไหมล่ะไม่ขายหรอกนะฮะ

เจ้าทองมาเป็นบริวารของ

ตั้งบูชาอยู่ทุกงวดนะ
ถ้ามาถูกระดองของเจ้าทองมา

เธอก็บอกว่าได้เลขเช่นกันครับ

ได้ฉันได้เต็มตาเลย

พาไปที่ระยองฮิค่ะบ้านฉางนะคะ
เขาก็มีเลขเด่นเลขดังเหมือนกันนะฮะ

ชนกรอบขอบกลางถนน

บุรพาพัฒน์เมื่อกลางดึก สิบสี่ ธันวาคม

นี่เนี่ยคุณดูนะตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์มีสเปรย์สีขาวพ่นอยู่ว่าเลขอะไร
ร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ถลายไปนอนทับเลข๓๗

ใช่อยู่ห่างออกไปสักประมาณยี่สิบเมตรพอ
พอดีเลยนะคะชาวบ้านขนลุกสู้เลยอะ

เคยเกิดขึ้นกับบิ๊กไบท์คันหนึ่งที่เสียชีวิต

เคยอ่านข่าวกันไป เลขเลขพวกนี้มัน

มันเคยเกิดเหตุหลายครั้งครั้งที่แล้วมันคือเลขห้า

ครั้งนี้ไปอยู่ที่เสาเลขที่สามสิบหกกับสามสิบเจ็ดใช่ไหม

เจ็ดส่วนห้าหนึ่งเนี่ยเคยถูกรางวัลกันมาแล้ว

เป็นเรื่องความเชื่อสู่บุคคลนะฮะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุด้วย
พาไปต่อที่วัดเทพนิมิตรคีรีวงตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งที่เพชรบูรณ์ครับ
แต่ว่ามีชาวบ้านที่เขามาจากจังหวัดชนบุรีครับ
พระพุทธรูปพร้อมกับโรงเย็นแล้วก็ผ้าป่าหนึ่งกองมาถวายวัด
โดยมีพระอาจารย์จิมรวัฒฐานโยเจ้าอาวาสเป็นประธานรับมอบ
นั้นมีการได้เตาอ้างโล่เป็นเตามังกรขนาดใหญ่เลย
ทำน้ำมนต์ประพรมให้กับทางด้านของคณะพระป่านะครับเป็นโอ่งมังกรสิไม่ใช่เต่า
ผมก็อ่านผิดไปตั้งโอ่งมังกรขนาดใหญ่ทำน้ำมนต์นะสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้าน
เพราะว่าโอ้ยเคยเห็นแต่ขันน้ำมนต์อันนี้มันโอ่งมังกรนะฮะโอ่งน้ำมนต์ขนาดใหญ่ ครับ
แต่ไม่ว่าจะเป็นขันหรือโอ่งจุดสนใจมันคือน้ำตาเทียนแหละครับ
ไม่ใช่น้ำมนต์หรอกฮะคือน้ำตาเทียนก็พากันไปส่องสิฮะ
น้ำตาเทียนไปอยู่ในโอ่งมังกรโอ่งน้ำมนต์ขนาดนี้แน่นอนไม่พลาดจะไปส่อง
แล้วเขาบอกว่าโชคลาภน่าจะขังกว่าอ่างน้ำมนต์หรือขันน้ำมนต์ธรรมดาแน่
ครบถ้วนสำหรับตัวเลขในวันนี้นะฮะ ค่ะ